กลับมาในช่วงนี้ดูคดีของคุณแตงโมค่ะก็โฟกัสไปที่ทีมงานของคุณแม่นะคะ
ซึ่งก็ถูกจับตามาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะสสเต้มงคลกิจมีการไลฟ์สด
ชี้แจงบอกว่านายอัจฉริยะเนี่ยลักไก่ยื่นฟ้องศาลในคดีฆาตกรรมแตงโม
แต่ว่าคุณแม่พนิดาไม่เห็นด้วยก็เลยทำหนังสือยกเลิกอำนาจให้นายอัจฉริยะดูแลคดีนี้ค่ะ
จนกระทั่งนายอัจฉริยะไม่ไปแจ้งความกลับสสเต้ใช้เอกสารเท็จไม่มีลายเซ็นคุณแม่เหมือนกัน
ล่าสุดวันนี้นายอัจฉริยะออกมาเปิดเผยประเด็นที่ทำให้แตกหักกันนะคะ บอกว่านี่เป็นเกมหักหลัง
ถ้าเขายังอยู่จะทำให้อีกฝ่ายไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการก็เลยถูกเขียให้พ้นทาง

เนี่ยค่ะเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายคนสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อัจฉริยะบอกว่ากรณีที่แม่คุณแตงโมยกเลิกการมอบอำนาจหลังจากที่เขาไปยื่นฟ้องต่อศาล
โดยที่แม่ของคุณตังโมไม่เห็นชอบเนี่ยนะคะยืนยันบอกว่าสิ่งที่คุณแม่และสสเต้แถลงไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
หนังสือลงวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาส่งไปศาลไม่มีลายเซ็นแม่คุณแตงโม
แต่ว่าแค่มีการประทับตราพรรคไทยศรีวิไลเป็นการส่งเอกสารไปโดยมิชอบไม่ได้แจ้งเขา
ทั้งที่เขาแจ้งสสเต้ตอนบ่ายสามว่าจะไปฟ้องที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
แจ้งทนายบุญถาวรเขาไม่เคยได้รับแจ้งว่ายกเลิกหนังสือมอบอำนาจและศาลประทับรับฟ้องแล้ว
ไต่สวน ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ไม่ได้ลักไก่หรือฟ้องลับหลัง
เพราะว่าให้แม่ของคุณแตงโมดูหลักฐานแล้วสองครั้งค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรขัดใจแม่ไปฟังเสียงของคุณอัจฉริยะกัน

คุมทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็เราเชื่อว่าถ้าได้มีการไต่สวนเนี่ย นะ

ขึ้นได้นะกับความที่เราตั้งใจที่จะมาทำ มาทำคดีนี้ด้วย
ด้วยความสุจริตของเราอะเนี่ยเราไม่ไม่คิดว่าจะมีการไปยกเลิก
โดยส่งแฟกไปที่ศาลตอนห้าโมงเขาคิดว่าเขาเป็นผู้บงการ
โดยมีโดยมีทุกคนเป็นเหยื่อที่เขาจะเล่นแบบไหนก็ได้
เขาคิดว่าเขาถือไพ่แต้มต่อคือหนึ่งเขาคิดว่า ทุกคนต้องให้เขา
อนุมัติคนเดียวจริงไม่ใช่
การจะแก้การจะแก้สิ่งที่ผมทำไปแล้วเนี่ยที่สารมันทับฟ้องแล้วเนี่ย

พี่มองว่าตอนนี้คุณแม่แตงโมและคณะของเขาอะค่ะเดินเกมผิดไหมคะ
ไม่ใช่เดินเกมผิดอะเขาเรียกเดินเกมโง่
คุณอัจฉริยะบอกว่านี่เป็นเกมหักหลัง
ใช้คำพูดนี้แล้วบอกว่าพร้อมจะเปิดหลักฐานเกมหักหลังด้วยนะคะ
รวมหลักฐานที่มีการพยายามเสนอเงินให้ชมรมด้วย
แล้วขอย้ำว่าสิ่งที่ทำมาตลอดสามเดือนไม่ได้ต้องการเงิน
แล้วบอกว่าคนกลุ่มนี้พยายามจะเอาตนเองออกจากคดี
เพราะว่าไม่สามารถควบคุมได้ทั้งเรื่องหลักฐานจากโทรศัพท์คุณแตงโม
ที่ไม่มีประโยชน์กับคดีและจะให้เชื่อบังแจ๊ก

เนี่ยค่ะคุณอัจฉริยะบอกว่าก่อนหน้านี้ฝั่งของสสเต้
ไปดูข้อมูลที่เซฟเฮาส์ทำให้รู้ว่าเขาต้องการทำอะไรกับตน
แต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นแค่สิบเปอร์เซ็นต์มันเหมือนกับเกมต่อรอง
เขาเป็นผู้บงการทุกคนเป็นเหยื่อ
นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่คุณอัจฉริยะเนี่ยวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ
ส่วนที่จะให้คืนเอกสารคดีภายในเจ็ดวันมองว่าเป็นการขู่
เพราะว่าหลักฐานนั้นเป็นสิ่งที่ตนหามาเอง
ยืนยันว่ายังรักษาคำพูดเมื่อมาเป็นที่ปรึกษาดูเรื่องคดีความ
สิ่งสำคัญก็คือให้คุณแตงโมได้รับความยุติธรรมค่ะ
นี่คือสิ่งที่วันนี้คุณอัจฉริยะได้เปิดใจกับสื่อนะคะ
ขณะที่สสเต้ค่ะเปิดเผยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นว่า
คดีนี้มองว่าสามารถเอาผิด ห้า คนบนเรือได้เพียงฐานทำร้ายร่างกาย
ทำให้เกิดข้อกังวลว่าถ้าฟ้องในข้อหาที่สูงกว่าพยานหลักฐานที่มี
ก็อาจจะทำให้คดีอื่นถูกยกฟ้องไปด้วย
ทำให้คุณแม่นั้นไม่ฟ้องฆาตกรรมตามความเห็นของนายอัจฉริยะค่ะ
ถ้าฟ้องในคดีทำร้ายร่างกายแล้วนำสืบได้ว่าเป็นการฆาตกรรม

แล้วก็ยังเป็นการป้องกันแม่ที่จะถูกฟ้องกลับเรื่องของการกล่าวหาเกินจริงด้วย
ความจริงว่าคุณแตงโมเสียชีวิตยังไงไม่ได้ต้องการเงินและยังไม่ได้ฟ้องคดีแพ่ง เคยอธิบายกับนายอัจฉริยะแล้วแต่เหมือนไม่ฟังแล้วก็ทำไปโดยพละการแล้วแม่เนี่ยคดีนี้เป็นผู้เสียหายคนเดียวนะคะคุณแม่ตั้งใจให้นายชนบทสุภศรีอดีตผู้พิพากษามาเป็นทนายความในคดีนี้แทนเพราะว่านายชนครับ บทเป็นเพื่อนพ่อของคุณแตงโม
มีอีกชื่อนึงมาแล้วนะคะนายชนบทสุภศรีค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยเมื่อไม่มีนายอัจฉริยะก็ไม่ส่งผลกระทบ
ต่อการค้นหาพยานหลักฐานเพราะว่าพยานหลักฐานที่นายอัจฉริยะมี
พรรคไทยศรีวิรัยก็มีหลายอย่างอย่างเช่นกล้องวงจรปิด
นายอัจฉริยะก็ได้ไปจากตนทั้งนั้นค่ะ เอาไปฟังเสียงสสเต้กันค่ะ เรายื่นฟ้อง สองแปดแปด สองแปดเก้า แล้วศาลยกฟ้องยกทั้งยวง จบแล้วคดีนี้ คดีของที่อัยการฟ้องเรื่องประมาทก็ไป
ไม่ได้ เมื่อสรุปกันแล้วเนี่ย แม่น้องแตงโมก็แถลงที่สื่อมวลชนวันที่สิบ ผมก็ทราบวันที่สิบเอ็ด แม่น้องแตงโมแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรวันที่สิบสอง ผมแจ้งคุณอัจฉริยะวันที่สิบสาม
เราก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่าท่านจะฟ้อง
คุณแม่ขอใบมอบอำนาจคืนและและเอกสารต่างๆที่ท่านอัจฉริยะไปทำการแทนแม่
การจะทำอะไรโดยไปโดยภารการเนี่ยมันไม่ได้
คุณอัจฉริยะต้องไปขอโทษคุณแม่พนิดาเขา
และอย่างหนึ่งคนที่เป็นผู้เสียหายตามปวิอาญามาตราห้าวงเล็บสองเนี่ย
เหลือแค่คุณแม่พนิดาแค่คนเดียวเท่านั้น
แล้วพี่อัจฉริยะไม่ใช่พ่อนะ

คุณอัจฉริยะไม่ใช่พ่อของคุณแตงโม นะคะเนี่ยค่ะคือแล้วมาฟังคุณแม่บ้าง ครับ
คุณแม่เนี่ยว่ายังไงนะคะวันนี้คุณแม่กับทนายความไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ยืนยันต่อสารในการยกเลิกหนังสือมอบอำนาจในการฟ้องคดีของนายอัจฉริยะค่ะ
หลังจากนี้จะให้ทีมทนายความกลับไปพิจารณาคำฟ้องอย่างถี่ถ้วน
และแก้ไขคำฟ้องให้ทันก่อนที่ศาลจะนัดไต่สวน ยี่สิบสอง สิงหาคม ครับ
แม่บอกว่าไม่เครียดแค่อดนอนเลยเพลียนะคะแล้วไม่โกรธในอัจฉริยะด้วย
แต่ว่าไม่สามารถใช้คำว่าเชื่อใจได้ไม่โกรธแต่ไม่สามารถใช้คำว่าเชื่อใจได้ค่ะ
พูดคุยกันได้ตามปกติแค่ไม่ได้เห็นหลักฐานของนายอัจฉริยะค่ะ
คุณแม่เนี่ยคือถ้าถามส่วนตัวคุณแม่บอกส่วนตัวไม่อยากฟ้องฆาตกรรม
ไม่อยากจองเวรใครและมองว่าคงไม่ใช่เจตนาค่าตั้งแต่ต้น
แล้วแค่เชื่อว่าลูกถูกทำร้าย

มันพูดรุนแรงไม่มีไง เอออย่างอื่นนะว่าแม่เชื่อว่าลูกแม่ถูกทำร้าย อ่า อ่านี่ แหละค่ะ ต้องจับตาดูต่อไปเลยค่ะ ว่าจะ ไปในทิศทางไหนเปลี่ยนทิศไปเรื่อยๆเลยนะคะคดีนี้ค่ะ ครับ อืมครับ